คดีของคุณแตงโมเองก็เกิดขึ้นควบคู่ไปกับทีมของคุณแม่

ก็เป็นประเด็นร้อนขึ้นมาเลยค่ะเมื่อทนายเดชา
ซึ่งเป็นอดีตทนายความคุณแม่คุณแตงโมออกมาเปิดคลิปเปิดเผยนะคะ
ว่าถูกนักการเมืองโทรศัพท์มาข่มขู่ให้เลิกวิจารณ์ในคดีคุณแตงโม
เป็นการเตือนครั้งสุดท้ายแล้วทนายเดชาก็เอาคลิปเสียงนี้มาเปิดเผยค่ะ
นี้นะคะพอเป็นประเด็นคลิปนี้เมื่อช่วงสายที่ผ่านมาคุณนัทพงศ์

มีหลักฐานเอาแผ่นซีดีบันทึกเสียง

เป็นการสนทนาระหว่างตัวเองกับนายมงคลกิจ
ไปแจ้งความที่กองบังคับการปราบปรามค่ะ
ให้ดำเนินคดีกับนายมงคลกิจสองข้อหา
ก็คือความผิดต่อเสรีภาพ

ต่อชีวิตร่างกายและทรัพย์สิน
ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปี
และความผิดในฐานทำให้ผู้อื่นตกใจกลัวค่ะ

การกระทำนั้นทำให้ตนเองและครอบครัวตกใจกลัวค่ะ

ก็จะเดินหน้ายื่นเรื่องสอบจริยธรรมสส.
กับในชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาด้วยค่ะ
แล้วก็จะส่งเรื่องให้ปปชดำเนินการเอาผิดต่อไป
ยืนยันว่าจะเอาผิดกับนายมงคลกิจให้ถึงที่สุด
ให้หลุดจากตำแหน่งสอสอจะขอโทษก็ไม่ยอมค่ะ
เนี่ยค่ะกลายเป็นประเด็นเลยนะคะ
แล้วก็ยืนยันบอกคำพูดของนายมงคลกิจนั้น
ไม่ใช่การหยอกล้อของคนที่สนิทกัน

น้ำเสียงระหว่างพูดคุยก็ไม่ใช่ลักษณะของการล้อเล่น
เป็นการจงใจข่มขู่คุกคาม

เขาบอกว่าพบว่าการกระทำแบบนี้กับอีกหลายคน
ให้ทนายเดชาได้ขยายความตรงนี้ค่ะ
ทนายสิทธาทนายรณรงค์ทนายรัชพล นะครับก็ให้หุบปากหยุดพูดถ้าพูดต่อไปก็นะจะโดนกำจัด
ทิ้งก็หมายถึงก็ฆ่าทิ้ง

สมัยหน้าก็ฝากพรรคไทยศรีวิไลด้วยนะพี่น้องประชาชนนะ
ถ้าเห็นต่างอาจจะส่งคนไปกระทืบหรือเปล่า

นะครับแต่กลับมาข่มขู่ประชาชนนะฮะ

มันไม่ใช่หยอกล้อมันจะเอาเป็นเอาตายจะกระทืบจริงนะ
หน้าตาก็ขึงขังดูหน้าเขาสิ
นายมงคลกิจสุขสินธารานนท์หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิไลค่ะ

คลิปเสียงนั้นเป็นการพูดตามปกติในฐานะคนสนิท
แล้วที่ผ่านมาก็คุยแบบนี้กับทุกคน
ก็ไม่คิดว่าทนายเดชาจะนำมาเปิดเผยกับสื่อมวลชน

แค่เตือนว่าไม่อยากให้ยุ่งกับคดีของคุณแตงโมและแม่ของคุณแตงโม
ไม่ได้ใช้คำพูดว่าจะกระทืบหรือส่งคนไปทำร้าย
คำพูดอาจจะดูรุนแรงแต่ว่าเป็นการพูดเล่น

ไม่ได้ใช้อำนาจความเป็นนักการเมืองมาข่มขู่
เชื่อว่าสิ่งที่ทำนั้นไม่ได้ขัดกับจริยธรรม
หลังจากนี้ก็จะเตรียมแจ้งความทนายเดชา
เพราะว่าเอาคลิปสนทนามาเปิดเผย
โดยไม่ได้รับอนุญาตถือว่ามีความผิดละเมิดสิทธิส่วนบุคคลค่ะ
รศัพท์กันสองคนเนี่ยมันรู้กันแค่สองคนใช่ไหม เมื่อมันรู้กันสองคนเนี่ยใครคนใดคนหนึ่งเอาไป
ปิดเผยก็จะมีความผิดตามกฎหมายผมไม่ได้บอกว่าจะจะทำอะไรท่านเดชา
ผมบอกถ้าเป็นคนอื่น ถ้าเป็นคนอื่น ผมจะไม่มาคุยกับพี่แบบนี้ แล้วผมจะไม่คุยเรื่องนี้อีก ผมก็จะคุยกับพี่เหมือนกับผมก็คุย
คุยในฐานะคนที่รู้จักกันก็เตือนกันแบบสุภาพเตือนกันแบบสุภาพ

ไม่ได้เป็นโดยปกติไม่จำเป็นต้องเป็นสสก็มีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วหมายถึง เรื่องอะไรก็ได้

คือเอาง่ายเนี่ยถ้า

คู่กับคดีของคุณแตงโมเลย

ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเพราะว่าปวดท้องแล้วก็อาเจียนอย่างรุนแรง ซึ่งจริงๆ คุณอัจฉริยะเนี่ยนะคะได้รับมอบอำนาจจากแม่คุณแตงโมให้เป็น

ทีมีกำหนดต้องเข้าร้องความ

ไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ
ปวดท้องแล้วก็อาเจียนรุนแรงค่ะ

ต่อกองปราบปรามนะครับให้ดำเนินคดี

แต่ทนายความชื่อดังหลายคนเลยนะ

สสเต้ไปในทิศทางเดียวกัน

เริ่มจากคุณสิทธาเบี้ยบังเกิดครับ

คุณจุ้นกว่าใครจนเจอฟ้องตอนนี้ได้รับแต่งตั้งไม่กี่วัน
ขู่เป็นหมาหน้าเซเว่นอีเลฟเว่นเลย เป็นแค่คนปัดเศษกลับหลงระเริง
ใช้อำนาจบาดใหญ่ข่มขู่คนนั้นคนนี้ที่พูดจาไม่เข้าหู
คิดว่าเขากลัวคุณกันหรือไงถ้าช่วยเพราะเจตนาดี
ใครเขาก็ดูออกแต่นี่รับเงินเดือนประชาชน
แต่ไปอวยมิจฉาชีพคนที่สร้างพยานหลักฐานเท็จ
ปกป้องคนกระทำผิดอย่างผู้ร้ายข้ามชาติหมดศรัทธาครับ
นี่คือทนายตั้มโพสต์เอาไว้หลังจากทนายตั้มโพสต์แล้วก็มา
แสดงความคิดเห็นต่อที่มีการไปกล่าวพาดพิงถึง
ถึงสุนัขหน้าร้านสะดวกซื้อชื่อดังฮะ นะฮะคือมีคนเข้าไปคอมเมนต์อะว่าแหม นะครับ
สุนัขหน้าร้านสะดวกซื้อมันไม่เคยขู่ใครนะเนี่ยครับทนายตั้มก็เลยไปตอบ
รายงานต่อมาครับคุณผู้ชมฮะ ทนายรัชพลศิริสาครครับ
เป็นอีกคนนึงที่ออกมาแบบสอดคล้องกันบอกว่าหากใครทำร้ายตน
ระวังตายฟรีเพราะตามกฎหมายหากมีภัยมิชอบด้วยกฎหมายมาถึงตัว
ทุกคนมีสิทธิในการป้องกันตัวผู้ทรงเกียรติควรจะรู้ไว้
ทนายรัชพลครับ ยังเปิดใจต่อนะทนายรัชพลยังเปิดใจต่อกับไทยรัฐ
บอกว่าการแสดงความเห็นของนักกฎหมายนะครับเพราะว่าทุกคนเป็นห่วงในคดีนี้
ส่วนพฤติกรรมของนักการเมืองบางรายที่ข่มขู่เนี่ยเป็นสิ่งไม่เหมาะสมกับตำแหน่งอันทรงเกียรติฮะ ที่จะมาทำอะไรในลักษณะเนี่ยนะครับสังคมเขาไม่ยอมรับนะฮะแล้วคุณเป็นผู้ทรงเกียรติเนี่ยนะครับมันมันน่ารังเกียจผมว่านะสังคมเขาไม่ยอมรับ
คนประเภทนี้หรอก อันนี้อยากให้คุมสติอารมณ์นิดนึงนะครับ คุณก็โตแล้วนะครับ ไม่ใช่เด็กนะฮะทำตัวเหมือนเด็กอันธพาลข้างถนนเนี่ยมันไม่ได้นะครับ อันนี้พูดถึงคนที่มีพฤติกรรมอย่างนี้นะรวมๆเนี่ยนะครับผมมันมันไม่สมควรอะทุกคนเขาก็พูดกันในข้อกฎหมายทั้งนั้นนะครับ ไม่มีใครพูดในเรื่องอื่นเลยนะครับ
ส่วนคุณแม่จะกลัวนั่นเรื่องของคุณแม่นะครับเขาเขาควรจะที่จะกลัวนะครับ
ควรที่จะระวังตัวนะครับในการกระทำอะไรต่างๆเพราะว่าถ้าหากว่ามันเข้าข่ายเป็นความผิดขึ้นมาเนี่ย
นะครับอาจจะถูกดำเนินคดีได้นะครับเพราะฉะนั้น
ที่แต่ละคนเขาออกมาพูดเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่หวังดีนะครับ
คือไม่อยากจะให้มันมีการทำผิดกฎหมายเกิดขึ้น
มองว่าสอสอข่มขู่ทนายความเนี่ยอาจจะทำให้กระบวนการยุติธรรมเสียหายนะ
สภาธนายความควรจะปกป้องเกียรติในวิชาชีพครับ
ถ้าสสข่มขู่ได้ ก็จะจะต้องใช้บารมีสสในการไปข่มขู่ในคดีอื่นที่ตัวเองแทรกแซงได้ แล้วถ้าสภาทนายความไม่ออกมาปกป้องเกียรติของทนายความ จะปล่อยให้สสคนหนึ่งข่มขู่วิชาชีพ แล้วจะทำให้กระบวนการยุติธรรมมันเสียหายได้นะครับ สมมติว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ทนายดัง แต่เป็นทนายโนเนมเป็นทนายที่ไม่มีชื่อเสียงแล้ว ขู่ยังไงก็ต้องทำอย่างนั้นเช่น ขู่ว่าให้ล้มคดีขู่ว่าให้
ทนายอีกสักคนนะคนที่สี่นี่นั่งสบายใจอยู่นี่
ทนายรณรงค์แก้วเพชรครับระบุถึงกรณีสสข่มขู่ทนายความบอกว่า
ทำงานมาเป็นสิบปีเจอคนขู่เยอะ
ตำรวจทหารมาเฟียมือปืนถ้ากลัวคงไม่มายืนจุดนี้
เข้าใจคนที่เสียผลประโยชน์อาจไม่ชอบเรา
แต่การขู่ผ่านสื่อคงนิ่งนอนใจไม่ได้

เพราะเดี๋ยวประชาชนโดยเฉพาะเด็กมาเห็นจะเอาเป็นแบบอย่าง
ล่าสุดทนายรณรงค์รวบรวมหลักฐานนะครับ
แจ้งความดำเนินคดีนักการเมืองคนดังกล่าวแล้วนะครับ

ค่ะก็ให้ดูบรรยากาศต่อเลยนะคะ

แล้วเอาน้องหมาที่อยู่ข้างในรูปไปด้วย
พุดเดิ้ลเพศเมียตัวนี้ค่ะเจ้าถุงเงิน
อุ้มไปเลยอุ้มไปสพปักเกร็ดนนทบุรีค่ะ
ไปแจ้งความดำเนินคดีกับนายมงคลกิจนะคะ
รณีที่ไลฟ์เฟซบุ๊คข่มขู่
ในความผิดเกี่ยวกับเสรีภาพ มาตราสองคนด้วยกัน
และข้อหาทำให้ผู้อื่นตกใจกลัวค่ะ

เป็นนักการเมืองแล้วพูดกับประชาชนแบบนี้เนี่ย
ขนาดเขาเป็นทนายยังตื่นกลัวเลย
ถ้าเป็นประชาชนคนธรรมดาจะเป็นยังไงนะคะ
ก็ย้ำว่าการเห็นต่างในคดีนั้น

และยิ่งหากเป็นนักการเมืองในสังคมประชาธิปไตย
ควรส่งเสริมเสรีภาพในการพูด
โดยเฉพาะการวิจารณ์ตามหลักข้อเท็จจริงและหลักกฎหมายค่ะ
ถึงใครให้เขารู้สึกมีความหวาดกลัวแบบนี้มันทำไม่ได้ ยิ่งตัวเองเป็นสสที่รับเงินเดือนภาษีของประชาชนด้วยเนี่ยทำอะไรต้องระมัดระวังให้มากกว่านี้ อย่าลืมว่าอดีตเองเนี่ยปัจจุบันเขาก็เป็นครูด้วย เด็กๆมาเห็นเด็กๆเลียนแบบจะทำยังไง อ่าการการมีความเห็นต่างในทางคดีความในความ
ความคิดเห็นมันทำได้มันก็มันก็เป็นเรื่องปกติในสังคมประชาธิปไตยอะเราไม่ได้อยู่ในประเทศเผด็จการที่ว่าคุณห้ามเราพูดแล้วเราจะพูดเราจะพูดไม่ได้มันไม่ใช่อย่างนั้น หน้าที่ของพรรคการเมืองเองนะก็ต้องส่งเสริมระบบประชาธิปไตยการแสดงออกในความเห็นเนี่ยที่มีความแตกต่างนั่นคือเรามีเสรีภาพ เนี่ยค่ะทนายสี่คนใช่ไหมคะเมื่อสักครู่ นี้ที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ อืม
เรื่องนี้แล้วทนายรณรงค์บอกว่าสี่คนเนี่ยคุยกันหมดนะ
ทนายสี่คนคุยกันหมดแล้วว่าเข้าข่ายข้อกฎหมายอะไรบ้าง
ส่วนคดีของคุณแตงโมเนี่ยตนเองก็จะยังวิจารณ์อยู่ตามปกติ
ไม่ถูกใจใครก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะคะ
เนี่ยค่ะพอไปแจ้งความแบบนี้ล่าสุด
เตรียมเปิดตัวทีมงานทนาย สามสิบ คนดูแลคดีของคุณแตงโม
เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะตั้งมาสามสิบคนเพื่อที่จะมาดูแล
ก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์หลากหลายนะคะ

ทำไมถึงใช้ทีมทนายความมากมายขนาดนี้ค่ะ
คุณผู้ชมครับแล้วเรื่องนี้ก็ออกมา
วันนี้มันพอเหมาะพอเจาะซะละเกิน
คณะกรรมการจริยธรรมนะครับสภาผู้แทนรัศดร
เขามีมติสอบจริยธรรมสสเต้มงคลกิจ

กรณีโพสต์เฟซบุ๊คไม่เหมาะสม
ขู่จะทำร้ายไม่ใช่ทนายเดชานะ
โน่นย้อนกลับไปคุณศิระเจนจาคะโน่น

นะฮะการประชุมคณะกรรมธิการ
ขออภัยครับคณะกรรมการจริยธรรม
สภาผู้แทนรัศดรมีนายชวนหลีกภัยประธานสภา

มีวาระพิจารณาตรวจสอบเรื่องร้องเรียนพฤติกรรม
ของนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์สสบัญชีรายชื่อ
และหัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัยในสองประเด็นคือ
กรณีการโพสต์เฟซบุ๊คสองครั้งในถ้อยคำที่ไม่เหมาะสม
จะทำร้ายร่างกายนายศิระเจนจาคะนะครับ
แล้วก็กรณีการตั้งนายนัชพลสุพัฒนะหรือว่ามาร์คพิษบู
อดีตรองหัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัยซึ่งมีพฤติกรรมไม่เหมาะสม
เข้าดำรงตำแหน่งที่ปรึกษากรรมธิการวิสามัญ
พิจารณาศึกษาการบริหารจัดการปาล์มน้ำมันอย่างเป็นระบบ
โดยนายนิกรจำนงสสบัญชีรายชื่อพักชาติไทยพัฒนา
ในฐานะเลขานุการแจ้งที่ประชุมว่า
กรณีตรวจสอบนายมงคลกิจโพสต์เฟซบุ๊กนั้นมีข้อสรุปแล้ว
และเตรียมเสนอรายงานให้คณะกรรมการพิจารณาในลำดับต่อไปครับ
ขณะที่นายแพทย์ชนละนานศรีแก้วครับหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย
แล้วก็เป็นคณะกรรมการจริยธรรมพูดถึงการทำหน้าที่ของนายมงคลกิจ
ที่เอาตัวเองไปยุ่งกับคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมบอกว่า
ตามหลักการหน้าที่ของสอสอต้องรับเรื่องร้องทุกข์ของประชาชน
สสทุกคนต้องช่วยเหลือเมื่อประชาชนเดือดร้อน
ส่วนพฤติกรรมของสสเต้จะผิดจริยธรรมของนักการเมืองหรือไม่
ก็ต้องดูระเบียบดูข้อบังคับ
ถ้าไม่มีคนร้องเรียนมาคณะกรรมการจะตรวจสอบไม่ได้ครับ